ผมก็เคยถามว่าทำไมไม่
ไม่มาตามนัดเขาไปรอกันเนี่ย
ระยะตอนหลังสุดผมก็โทรไป เขาก็รับ
สายผมก็คุยกันเขาบอกว่าเขาไม่
มีถ้าคุณอยากได้
ก็ไปฟ้อง รู้สึกว่าเหมือนกับว่าเสียใจ ว่า เหมือน
ว่าลูกเราจะตายฟรี ก็ไม่รู้ว่า จะหันหน้าไปหาใคร

มันคนฟังนะครับคนเฝ้ารอ
ครับรอสิทธิที่เราจะ

การชดเชยตรงนี้ครับ

นี้แหละครับอย่างอื่นคือเราก็ไม่ได้

แค่ขอให้คุณมารับผิดชอบ

นี้ว่าเราจะมาชดเชย
อะไรกันยังไงคือเรามี

ครับทางครอบครัวเราต้องการแค่นี้

ของการดูความคืบหน้า

แล้วก็หาจุดลงหา

ก็ขึ้นมาหลายคดี

เนี่ยนะคะการรวมตัวกันของผู้เสียหาย

นี้ก็เออใช่ข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่

มากนะคะเพราะว่า เกิดฉับ

นะคะเพราะว่าไม่ อ่าจะ
ว่ายังไงดีคือถ้า
มีอุปกรณ์ครบนะคะถ้าไม่

น้อยนะคะ จะไม่เสียชีวิต

เวลาหา ผู้สูญหายณตอนนั้น

ค้นหา แล้วก็สภาพตอนแรก

หาพบนะคะแต่ว่าบางส่วนก็จะสา

รวมถึงผู้บาดเจ็บด้วย ก็ถ้า

ของแต่ละร่างเอาไว้ให้เห็นใน

บอกว่าคนขับอาจจะขับเรือเร็วขับ

งนะคะรู้จักเส้นทางร่องน้ำ
มีความรู้สึกว่าเสียใจ

ออกมาจากเขื่อนกั้นตลิ่งพา

มีตัวแท่งคอนกรีตยื่นออกมาก็เลยเป็นเหตุให้

แล้วเรือก็จมลักษณะการจมคือจมแนว

เนี่ยก็คืออยู่ชั้นล่างออกมา

นี้เพราะว่าค่อนข้างใกล้ต
วันนี้สี่ท่านที่จะ
คุยกันกับดิฉันเป็น

เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าแพ่งอาญาไป

คือแพ่งล้วนแล้วการออกมาเรียกร้อง
แพ่งตอนนี้คือตกลงกันจบแล้ว
ด้วยแต่ยังไม่ได้รับเงิน

ในรายการนะคะท่านแรกค่ะ

ที่สองคุณพานุเดชบุญยิกาท่าน

ค่ะเอ่อเดี๋ยวฉัน

น้องอายุสิบหกครับผมนะคะส่วนเบ้น

น้องสาวอายุสิบเก้าเสียน้องสาวไป
นะคะแล้วก็คุณพานิดา
นะคะลูกสาวตอนนั้นอายุสิบสองตอนที่
เกิดเหตุแล้วก็คุณปรานีเสียสองท่าน
นะนะคะก็คือลูกสาวอายุยี่สิบแปด
แล้วก็เป็นรุ่นเหรนไหมคะเหรน
ขวบ กำลังคุยเลยมั้ง ใช่ไหมคะ?
เอ่อ ถ้า ถ้าคุณผู้ชมได้ตาม

ส่วนหนึ่งคือสูญเสียมากนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือภาพที่มันถูกเก็บได้ในภาพข่าวระหว่างนั้น
อาจจะไม่ได้สมบูรณ์ในการเป็นภาพข่าวแต่ว่าเก็บลักษณะรายละเอียดได้ค่อนข้างพอสมควรเนี่ยนะคะ
เลยทำให้มันเป็นข่าวที่คนสนใจเยอะแล้วก็สาเหตุของการเกิดถามคุณเบ้นก่อน
คือณตอนนี้ผ่านมาจนถึงวันนี้เรานั่งคุยกันปีหกสองเนี่ยคือสรุปได้ว่าสาเหตุที่เกิด
ตกลงเกิดจากคนขับขับเร็วคนขับขับชวัดเฉวียนหรือเป็นเพราะว่าไอ้สิ่งก่อสร้างที่มันออกมาจากตลิ่งอะนะ
มันมาขวางทางหรือตกลงมันเกิดจากอะไรสรุปคืออะไรคะ
ในความคิดผมนะครับผมว่าอาจจะเป็นเพราะความประมาทมากกว่า
ความประมาทเป็นประเด็นหลักเลย

ใช่ครับจากการที่คนขับเรือเขาขับนะครับ
คือที่เราใช้คำแบบนี้เนื่องจากคดีอาญาเราไม่ได้ขึ้นสู้กันเลยใช่ไหมคะ

ทำไมคดีอาญาเราไม่ได้ขึ้นสู้กันเลยในศาลคะ
คือเรารอหมายเรียกครับจากทางเจ้าหน้าที่ครับ
เราไม่เคยได้หมายเรียก ตรงนี้เลยครับ
เราก็มัวแต่รอโทรไปถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกรอหมายเรียกรอหมายเรียก

ใช่ครับจนเราเนี่ยต้องไปที่ชั้นศาล

ไปที่ชั้นศาลก็คือไปถามว่ามีคดีนี้คดีนี้ไหม

ก็คือสรุป พอไปเรื่อยเนี่ยก็คือจนจนได้เป็น คดีอันนี้ขึ้นมาครับ
แต่ในส่วนที่ศาลเขาให้หนังสือเรามาเนี่ย
ศาลก็ได้บอกแล้วว่าคดีนี้มันหมดอายุความในทางอาญาแล้ว
อายุความกี่ปีคะตอนนั้นทราบไหมคะ
เดือนนี่แหละครับประมาณน่าจะเก้าสิบวันได้ไหมสามเดือน
แต่คือที่เราขึ้นไปเนี่ยก็คือเลย๓เดือนไปแล้วประมาณสี่เดือนห้าเดือนที่เราไปติดต่อสาร

อายุความสามเดือนหรืออายุความ

เหรอ ทำไมสั้นนะคะ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบรายละเอียดนะตรงนี้นะว่าอะไรมันแน่ชัดอะไรยังไง

เดี๋ยวในระหว่างรายการนะคะจะลองต่อสายอยู่หลายสายเหมือนกันนะคะ
โดยเฉพาะ คู่ความที่ตกลงกันนะคะเจ้าของเรือ
ถ้าถ้าคุยกันได้ก็ดีเลยนะคะจะได้จะได้จบง่ายนะคะ
เพราะว่าจริงอย่างที่สัมภาษณ์อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่คุยกับไมค์ไทยรัฐเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากกว่านี้แล้ว
อันนี้ที่ออกมาคือที่ตกลงกันไว้แบบไหนก็แค่นั้น
เพราะตอนนี้ที่ออกมาคือที่ตกลงกันไว้ยังไม่ได้เลยตั้งแต่ครั้งแรก นะคะ ใช่ครับ
เดี๋ยวฉันขออนุญาต ในรายการแล้วก็ขออนุญาต ญาติผู้เสียหายทางบ้านเราใช้ภาพค่อนข้างเยอะนะคะในรายการวันนี้
ก็ขออนุญาตนะคะ
คือถ้าคุณผู้ชมดูจากภาพข่าวเมื่อสักครู่นี้จะเห็นลักษณะการจม
เพราะฉะนั้นทุกท่านจะเห็นตอนที่เรือจมเลยในวินาทีนั้น
ตามปกติแล้วเนี่ยนะคะ ประเพณีที่ที่เราไปกันทุกปีเนี่ยก็จะเหมาเรือกันจำนวนเยอะๆอย่างนี้แหละใช่ไหมคะ
ในปีที่เกิดเหตุค่ะปีที่เกิดเหตุคือปีห้าเก้าเนี่ยตอนนั้นเหมาไปทั้งหมดกี่ลำคะคุณพานิดา
ถ้าเป็นของของหมู่บ้านเราก็คือลำเดียว ลำเดียว
แต่เวลาไปกันทั้งขบวนไปทั้งหมดกี่ลำพอจะจำได้ไหมค

ลำคาดว่าบรรทุกคนเท่าไหร่
มีท่านไหนพอจะทราบหรือว่าแต่ละลำไม่เท่ากัน ไม่เท่ากัน

คือเวลาแบ่งคือแบ่งของหมู่บ้านของหมู่บ้าน
จะแยกจะแยกเป็นแบบหมู่บ้านใครหมู่บ้านมันอย่างนี้ค่ะ
แล้ว ลำลำที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นหนึ่งในของหมู่บ้านคุณพันนิดา
ใช่ค่ะหมู่บ้านคลองครูจามค่ะ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นขากลับนะคะคุณผู้ชมคือไปประกอบประเพณีแล้วของพี่น้องมุสลิมนะคะ

ก็เรียงกันไปเลยใช่ไหมคะก็ จัดระเบียบแล้วก็เรียงกันไปใช่ค่ะ
ไปแบบไม่แซงกันด้วยใช่ไหมคะคือไปเรื่อย
ขากลับกลับเป็นขบวนไหมคะ
ขากลับ มาก็เป็นขบวนไปไปสุดที่ที่จุดเริ่มต้นที่ภูเขาทอง ใช่ครับค่ะ
แล้วก็นี่ส่งคนที่นั่นแล้วแล้วก็กลับร่องมาส่งพวกผมเนี่ย

ที่หมู่บ้านเนี้ยหมู่บ้านที่หาเรือไว้ที่แรกเนี่ย
ครับ ขากลับก็กลับเป็นขบวนใช่ไหมคะ

ส่งใครเสร็จก็จบมันก็จะแยกย้ายกันไปใช่ไหมคะ
ทีนี้ตอนที่เกิดเหตุเหลือเรืออยู่ในขบวนทั้งหมดกี่ลำคะ

มี ก็ตาม ตามกันมาแหละก็มี ลำนี้จะ เกิด เหตุเนี่ยก่อนก่อน กลับมาลำเดียวเลย สอง ลำลำ มั้ง
แล้วก็จะมีเรือตามมา ที่เขาแวะล่องกลับ อืม
เรือที่เกิดเหตุเนี่ยณตอนนั้นนะคะณ
ตอนที่เกิดเหตุเรือลำลำที่เกิดเหตุคืออยู่หน้าสุดเหรอคะ
มันมีล่วงหน้าไปมั่งแล้วที่เขาจะกลับบ้านเขาในเรือ
งั้นถามทีละท่านเลยตอนนั้นคุณพานิดาคุณปรานีอยู่อยู่ลำเดียวกัน

โดยที่เรือที่เกิดเหตุตามหลังเราหรือนำหน้าเราคะ

นอกนอกนั้นคุณลุงแล้วก็สามท่านอยู่ลำเดียวกันหมด คุณพานุเอ่อ ครับผม

งั้นคุณเล่าก่อนคือคุณเห็นคุณเห็นว่ามันแปลกมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว
คือเรือลำที่ผมนั่งเนี่ยเขาจะไม่ได้ตามเรือของหมู่บ้านผมมาทางนี้ครับ
คือผมจะขึ้นเรือที่ภูเขาทองเลย ที่ที่ภูเขาทองที่จุดเริ่มต้นครับ
ผมไม่ได้นั่งเรือตามเรือลำของหมู่บ้านมา
ครับก็คือผมก็จะไม่ได้เห็นภาพตรงนั้น
ผมมารู้ข่าวอีกทีก็มีโทรศัพท์เข้าว่าเกิดเรือล่มแล้วผมถึงจะขับรถตามไปที่เกิดเหตุ
แสดงว่าตอนที่ตอนที่ขากลับนี่อาจจะ คืออย่างเช่นหนึ่งครอบครัวอาจจะกระจายกันอยู่

ทีนี้ในเรือลำที่เกิดเหตุมีท่านไหนที่จำเหตุการณ์แล้วเล่าได้ค่อนข้างละเอียดบ้างคะ

ก็คือก่อนที่จะเกิดเหตุก็คือแบบ หนูกับลูกอะ ก็นั่งกันอยู่ก็นั่งเล่นแบบนั่งเล่นอยู่ตรงกาบเรือค่ะ
แล้วพอกำลังเนี่ยนั่งจะกลับบ้านเนี่ยแหละค่ะพอสักพักหนึ่งก็เหมือนได้ยินเสียง อะไรมันขูดกันมันดังอะ

เลยใช่แล้วมันดังคลืดคลืดเลยคลืดเลย

แล้วก็คลืดคลืดเหมือนคลืดยาวอะอ่า

ตอนที่เรานั่งเรานั่งอยู่กับด้านที่โดนไหมคะ

ทีนี้ตอนที่โดนปุ๊บเนี่ยนะคะ
แล้วพอได้ยินเนี่ยมีใครได้ตะโกนไหม

เหมือนเรืออะไรเรือเหมือนเรือชนเขื่อนอะประมาณเนี้ย อ่า
ตอนนั้นคิดไหมว่าจะถึงกับล่มอะคะไม่คิดค่ะ

ตอนที่เราจะคิดไม่คิดเนี่ยมันเริ่มลงแล้วใช่ไหมคะ

น้ำมัน น้ำ เข้ายัง ไง น้ำเข้า น้ำ เข้าเลย ใช่
มันเข้ามาจากใต้ท้องเรือ

กาบจมไปแล้วก็เข้ากาบเลยตอนนี้

ชั้นหนึ่งนะชั้นชั้นหนึ่งเนี่ย ชั้นล่าง

ช่วงนั้นเรือเรือที่เรือจม

ยอยลงจากภูเขาทองอะไรอย่างนี้

แต่ว่าน้อยกว่าตอนแรกเพราะทยอยลง ตอนไป

มันมีชูชีพไหมคะ มีไม่เขียน

จะอยู่ข้าง หน้า ใช่ เขามีเขาไป เก็บไว้ข้างหน้า ในห้องเขา ไม่เอามาเ ขาไม่ได้เอา มาให้

เดี๋ยวนะเรือมีสองชั้นนะคะ

แล้วก็คุณปรานีก็นั่งชั้นล่างอยู่ข้างบน

แล้วคนที่อยู่คนที่อยู่ชั้นล่างก่อนนะคะ
ชูชีพเนี่ยมีชั้นล่าง

ใช่ ใส่ถุง รวม ใส่ ใส่ถุงไว้อยู่หัวเรือ
แล้วมันมีแบบห่วงยางที่ห้อยห้อยห้อยห้อยอะไรอย่างนี้ไหม
แหละเขาไปเก็บเป็นไอ้โฟมสี่เหลี่ยมใช่ไหม

มันเป็นแบบห่วงยางหรือมันเป็นแบบสวมเป็นเสื้อหรือมันเป็นแบบไหนคะ
ดูแล้วน่าจะเป็นเหมือนห่วงยางมากกว่า

แล้วมันไม่ได้มีแปะแปะเอาไว้แขวนแขวนเอาไว้ ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลย

ดูจากเรือแล้วไม่มีค่ะ
ไม่เป็นไรทีนี้พอเกิดแวบขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะ
มีใครพุ่งไปเอาทันไหมคะ

ไม่ทันเลยทวดจะจมเลย
ทุกคนต้องการจะเอาตัวรอดทั้งนั้นแหละ
เพื่อจะเอาตัวรอดทุกคนก็ตะเกียกตะกายหาทางออกกัน
ตอนวินาทีดิฉันเข้าใจเลยตอนที่พอน้ำเข้าแล้ว

ไม่ทันได้นึกว่าต้องตะโกนว่ายังไงด้วยซ้ำมั้งคะ

มีใครตะโกนไหมมีใครตะโกนไหมบอกว่าโดดเลย
หรือมีใครตะโกนไหมว่าให้ขึ้นมา
โดด ที่เป็น

กระแสน้ำมันจมลงไปแล้วกระแสน้ำมันดัน

ที่ออกไม่ได้ก็ไปขัดอยู่ที่ห้อง

ตอนนั้นไม่มีไม่มีใครไม่มีลูกเรือหรืออะไร

มีคนนึง มีแค่ป้าที่เป็นภรรยาของลุงขับเรือ

ก็คือในเรือมีแค่คนขับกับ
ลุงมีคนขับแล้วก็ป้า
แล้วก็มีลูกเขาลูกเขาคนหนึ่ง

จากตลิ่ง ไม่ไกลไม่ไกล ไม่ไกลแต่น้ำมันแรง อืม

คำว่าน้ำแรงคือว่าน้ำมันผลักเข้าเรือแรง

กระแส กระแสน้ำด้วยแล้วช่วงนั้นน้ำมันมันแรงมาก

กลางเดือน สิบแปดสิบแปดกันยา
ทีนี้คนที่ออกมาจากเรือชั้นหนึ่งได้
ส่วนหนึ่งคือกระแสน้ำผลักออกใช่ไหมคะ
แล้วได้ช่วยดึงกระชาก

พอจะทันมั่งไม่ทันมั่งค่ะ

เด็กเยอะเลยข้างล่าง อืม
ส่วนใหญ่แล้วที่ออกมาได้
ถ้าเรานับเท่าที่เราจำหน้ากันได้นะคะ
ชั้นหนึ่งที่ออกมาได้เนี่ยกระแสน้ำ
แล้วที่รอดชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่เป็น เป็น ชั้นสอง

แล้วก็ว่ายน้ำ ว่ายน้ำเป็น ว่ายน้ำเป็น ในยี่สิบแปดในยี่สิบแปดรายที่

เนี่ยส่วนใหญ่เป็นเด็กหรือว่า ผู้ใหญ่ก็เป็นแบบไล่มาผู้ใหญ่แล้วก็แบบกลางๆแล้วก็เด็กอะค่ะ แล้วก็มีเด็ก แล้วก็เด็กเลย
คือหลานอืมแล้วคนขับตอนนั้น
ทำยังไงคนขับภรรยาคนขับลูกคนขับ เขารอดนะครับ เขารอดเขาก็ขึ้นมาอยู่บนเขารอด คนขับเนี่ยเขาจะอยู่อยู่บนเรือที่ตรงหัวเรือนะ

ก็มายืนอยู่ที่กาบเรือชั้นบนเนี่ย

เพราะว่าหัวเรือมันมาแพะอยู่ข้างไอ้ที่ชน

แต่น้ำก็มาถึงตัวแล้วล่ะแต่ไม่จม

ตามข่าวถ้าเราย้อนกลับไปอ่านข่าวเนี่ย
ร่างผู้เสียชีวิตที่พบช้าสุดห่างไปถึงห้ากิโล

ตอนแรกมีขลุกขลักนิดหน่อยเพราะว่าตัวเลขอาจจะเหลื่อมกันอยู่หนึ่งคนนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือผู้เสียชีวิต ยี่สิบแปด นะคะ โดยที่ชั้นบนไม่มีใคร เป็นอะไรเลยนะ คือโดดทันหมด ช่วยตัวเองทันหมดนะคะ แต่ที่ ครับผม ไม่มีค่ะเดี๋ยวทันหมด ครับ
ที่เราเสียเขาไปอยู่ข้างล่างหมดเลยนะคะทีนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อย่างที่คุณเบ้นบอกคือว่า เก้าสิบวัน ดำเนินคดีจริงๆคดีนี้ไม่ไม่ยากป่ะคะ
ใช่แต่คือเราไม่รู้กระบวนการนะครับเราก็ไม่เคยประสบเหตุตรงนี้มาก่อนนะครับ
เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงต่อไปตรงไหนเราก็แค่รอจากทางเจ้าหน้าที่อย่างเดียว
แล้วตอนนั้นเราก็ยังไม่มีทนายด้วยตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเราจะประสานอะไรยังไง
เราก็เพียงแต่รอเจ้าหน้าที่เขาบอกมาเราเชื่อทางเจ้าหน้าที่อย่างเดียวตอนนั้น
แต่ว่าจริงคดีนี้มันใหญ่ขนาดที่รัฐมนตรีก็พูดถึงรองนายกนายกอะไรคือทุกคนต้องให้สัมภาษณ์หมดเลยนะ
ทำไมมันเป็นไปได้ยังไงที่แบบคดีมันจะหมดอายุความอะ โดยที่ไม่มีใครติดต่อได้เลยอะค่ะ
ใช่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับมารู้อีกอีกทีหนึ่งก็คือเนี่ยครับก็คือหมดทางอาญาไปแล้ว แพ่ง
เพราะว่าคดี อันนี้ดิฉันก็ฟังเขาสอนมาอีกทีนะคะคือคดีหลักมันต้องเป็นคดีอาญา
คดีแรกคดีแพ่งเนี่ยมันรอคดีหลักแต่ถ้าคดีหลักมันไม่ได้รับการพิจารณาแล้วคดีแพ่งดิฉันก็ไม่แน่ใจว่ามันสะท้อนของจริงหรือเปล่า
แต่เท่ากับว่าคดีอาญาจบแล้วจบแล้วคือหมดอายุความไปแล้ว โดยที่หมายได้ทีหลัง ใช่
คนที่เราติดต่อด้วยเนี่ยเป็นตำรวจใช่ไหม

แล้วเราโทรเช็คเขาบ่อยไหมหรือเขาโทรหาเราบ่อยไหม
โทรเช็คอย่างเดียวเลยครับโทรเช็คอย่างเดียวเลย

แล้วรอกันอีท่าไหนเช็คกันอีท่าไหนทำไมหลุดไปอะคะเบ้น
คือระหว่างรอเนี่ยผมก็พยายามขึ้นศาลด้วยนะครับ

ก็คือเราก็ไปมือเปล่าครับไม่มีอะไรขึ้นไปยื่นกับต่อสารเราก็ไม่มีอะไร
ก็คือจนประมาณเลยไปประมาณสักสี่ถึงห้าเดือนนะครับ
เราถึงจะได้จดหมาย เราถึงจะได้จดหมายมาที่บ้านครับ
ใช่แล้วเราก็ไปที่ศาลแล้วเราก็เอาไปยื่นเนี่ย
ถึงเราจะได้เห็นจดหมายฉบับนี้ครับ

แล้วคดีแพ่งนี่ดำเนินดำเนินการไปยังไงคะ
หลังจากที่ผมรู้ข่าวว่าอายาหมดอายุเลยครับ
คุณเบ้นก็ไปตาม ไปตามเรื่องคดีแพ่ง อะเดี๋ยวขอพักสักครู่นะคะ ใช่ ใช่ครับ
เอ่อเดี๋ยวจะไล่เรียงดูว่าถ้า คดีแพ่งเอาอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวอาจจะได้โฟนอินอาจารย์ปรเมฆนะ

ถ้ามันจบไปแล้วคดีแพ่งจริงถือว่าจบนะคะ
คดีแพ่งจริงถือว่าจบลง ร้อย
กันแล้วเรียบร้อยเพียงแต่ว่าตอนนี้มาทวงถามเท่านั้นเอง
ที่เซ็นกันไปตกลงกันไปถึงไหนแล้ว
แต่เดี๋ยวขอไล่เลียงย้อนกลับไปหน่อยว่าในทางกฎหมาย
มันไปหลุดได้ยังไงเพราะว่ามันเป็นคดีใหญ่มาก
ระดับบริหารทราบหมดใช่ไหมคะตำรวจก็ทราบทุกระดับชั้นในตำรวจพื้นที่นะ
แล้วก็กระทรวงที่เกี่ยวข้อง มันหลุดไปได้อย่างไร

เรียนย้ำนะคะว่าคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้มีทั้งหมด ยี่สิบแปด ราย
บาดเจ็บห้าสิบเอ็ดคนนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราได้สายคุยกันกับเจ้าของเรือนะคะ
ซึ่งก็คือคู่ความกันนี่แหละนะคะที่อยากจะที่อยากจะถามหากันว่าตกลงตกลงกันแล้ว
อย่างไรบ้างหลังจากนี้นะคะเราคุยกับคุณสุนทรพันธ์เสือทองนะคะ

นะคะคุณผู้ชม คุณสุนทรสวัสดีค่ะ ค่ะ ครับ สวัสดีครับ
คุณสุนทรค่ะในรายการมีผู้เสียหายจำนวนหนึ่งด้วยนะคะ
นั่งฟังอยู่ด้วยกันนะคะคุณสุนทรดิฉันได้เห็นตามที่มีการเอ่อ
ประนอมยอมความกันไปแล้วตั้งแต่ธันวาคมปีหกศูนย์นะคะ
แล้วก็จากการตกลงจำนวนเงินกันเนี่ยงวดแรกจะต้องจ่ายให้กับผู้ที่เสียหายเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่ธันวาคมปีหกหนึ่งถูกต้องนะคะ ค่ะ ครับ
แล้วก็ถัดมาคือมิถุนายนหกสองถูกต้องนะคะ
ค่ะคุณสุนทรตกลงได้จ่ายยังคะ ค่ะ ยังเลยครับ
ไปไปติดขัดตรงไหนอธิบายกันเลยจะได้เข้าใจกันค่ะ
คือคืออย่างนี้นะครับคือรายได้ที่ผมมีเนี่ย
ได้มาจากเรือจากเรือลำที่เกิดเหตุคือเป็นเป็น
เป็นรายได้หลักที่เลี้ยงครอบครัว อ่าฮะทีนี้พอเรือเรือเกิดเหตุเนี่ยเรือเกิดเหตุแล้วเนี่ย ค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุสองวันนะฮะน้องชายก็ได้ให้ที่มา
ขายเพื่อเอาไปช่วยเยียวยา นะฮะก็ได้ไปให้กับทางท่าน
ท่านโต๊ะอิมัม ครับ ค่ะ ครับแล้วก็ อ่าส่วนเรื่องประกัน
เรื่องประกันที่เรือที่ผมทำประกันไว้แต่เนื่องจากว่า อ่า
ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรกันแล้วประกันผมมันไม่ได้ไม่ได้รับเนี่ย
ตอนนี้ก็ฟ้องร้องอยู่ครับ ที่ที่มีการฟ้องร้องกับเอ่อ
ข้าราชการป่ะคะอ่าเจ้าท่าครับผมอ่าอ่าที่ที่คุณสุนทรในข่าวเนี่ย
คุณสุนทรบอกว่าคุณสุนทรทำแต่อีท่าไหนไม่ทราบ
เหมือนกับทำกับเจ้าหน้าที่ไปแล้ว อ่าเชิญเลยค่ะ เรานะฮะ
จ่ายตังค์ในสำนักงานกับเจ้าหน้าที่ที่ใส่เสื้อชุดเจ้าพนักงาน ค่ะ
ใครจะคิดอะว่าว่าประกันเรามันไปมีปัญหานะ
มันไปหายตรงไหนมันอะไรยังไง
ซึ่งอันนี้ค่ะซึ่งอันนี้ฟ้องร้องกันอยู่ใช่ไหมคะ
ครับก็ฟ้องร้องเรื่องเรื่องอ่า
เรื่องประกันผู้เสียชีวิตเนี่ยฮะเพราะว่าเราต้องการเงินจำนวนนี้มา มามาชดเชยให้กับผู้เสียชีวิต
คดีเฉพาะคดีนี้ค่ะที่ฟ้องที่ฟ้องเจ้าพนักงานเนี่ย
ไปถึงไหนแล้วคะคุณสุนทรคะ ก็ผมไม่ทราบเลย
เพราะว่าเรื่องเรื่องกฎหมายผมผมไม่ค่อยรู้เรื่อง
แต่ก็ฟ้องก็ฟ้องฟ้องฟ้องอยู่ครับที่สารปกครองตอนนี้
ถ้าถ้าสมมุตินะคะถ้าสมมุติมันไม่ได้ติดขัดตรงนี้เนี่ย
เงินประกันที่จะได้เนี่ยถ้ามีการต่อเอกสารกันจริงเนี่ย
จะได้มาเท่าไหร่คะคุณสุนทร ผมทำวงเงินประกันไว้ห้าล้านบาทครับผม
อ่าเอาล่ะอันนี้อันนี้คืออย่างหนึ่งที่ติดขัดนะคะ
ทีนี้ดิฉันขอย้อนกลับไปที่ต้นทางก่อนที่คุณสุนทรบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
น้องชายให้ที่ดินมาขายนะคะแล้วก็เอามาช่วยส่วนหนึ่ง
อันนั้นหมายถึงช่วยช่วยเบื้องต้นหรือหรือเงินอะไรคะ ก็ช่วยมาช่วยเยียวยาเบื้องต้นนะครับ
เพราะว่าตอนนั้นอ่าผู้เสียชีวิตเยอะแล้วเราเราก็อยากจะแสดงอ่า
ว่าอยากจะบอกในในในเจตนารมณ์ว่าเราไม่ได้ทิ้งนะเรา
เราดูแลแต่เราไม่มีเงินก็เลยต้องน้องชายก็ช่วยให้ที่มา
ก็ขายด่วนเลยแล้วก็รีบเอาไปให้ ค่ะได้แจกจ่ายให้กับได้ได้ได้
ได้แบ่งจำนวนนี้ให้กับผู้เสียหายครบทุกครอบครัวไหมคะ ก็อ่ายี่สิบอ่า
คืออย่างนี้นะฮะก็ที่จ่ายที่ที่ที่ช่วยไปตอนนั้นก็สองแสนแปด
สำหรับผู้ที่ที่ที่เสียชีวิตรายละหนึ่งหมื่นบาทนะ ค่ะ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บสองหมื่นบาทแล้วก็ช่วยในงานบุญอีกห้าหมื่น อ่าฮะ ค่ะ อืม
แล้วตอนนี้เราเราไม่ได้นิ่งนอนใจฮะเรากำลังติดตามดูอยู่แล้วทีนี้
ทางทางผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ฟ้องยึดเรือผมแล้ว ซึ่งเรือเรือผมก็ ค่ะ
มันก็ประมาณสิบกว่าล้านนะนะซึ่งเขาก็ฟ้องยึดไปแล้ว
เขาฟ้องเขาฟ้องเมื่อวันที่หนึ่งเมษามีหนังสือมา
หนึ่งเมษาปีไหนคะ เนี่ยเนี่ยที่ที่ผ่านมาเนี่ยครับผม อ่าฮะ ปีนี้นะ อะเอ๊ะใครเป็นผู้ฟ้องยึดเรือคะ ก็ผู้เสียหายครับคนตายอะ เดี๋ยวคุณสุนทรเดี๋ยวถือสายแวบเดียวแวบ
เดี๋ยวจะให้เข้าใจตรงกันอันนี้เราทราบเรื่องไหมคะที่มีการฟ้องยึดเรือ
คุณสุนทรคะเพราะฉะนั้นเรียนขอย้อนกลับไปต้นทางใหม่
คุณสุนทรตัวคุณสุนทรเนี่ยนะคะมีเรืออยู่ทั้งหมดกี่ลำในธุรกิจคะ
ผมมีลำเดียว อ่าเอ่อค่ะเอ่อมูลค่าประมาณสิบล้านใช่ไหมคะ
ครับผม แล้วตอนนี้ขั้นเชิญค่ะเชิญค่ะ ครับผม
คุยอาถามได้เลยครับ ค่ะคือตอนนี้เนี่ยในส่วนของเรือเนี่ย
เท่ากับว่ามูลค่าเขายังเต็มอยู่ที่สิบล้านไหมคะ ก็คือตอนตอนตอนนี้เรือ
เรือเรือมันต้องซ่อมอะฮะแต่ถ้าถามว่ามูลค่ามูลค่าเดิมเนี่ย
ถ้ามันไม่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยยังไงมันก็สิบกว่าล้าน ตอนซื้อมาเท่าไหร่คะ
ขออภัยดิฉันไม่เคยอยู่ในวงการ อ่าฮะคือตอนซื้อมามันอ่า
คือคืออย่างนี้ฮะว่ามันต้องผ่านช่างเพราะว่าเฉพาะไม้เนี่ย
กับค่าแรงเนี่ยยังไงสิบล้านไม่ไม่สามารถทำได้
เรือใหญ่ยาวขนาดนี้ อ่า อ่าอ่า แต่ตัวเรือเนี่ย
มูลค่าสิบล้านใช่ไหมคะ ใช่ฮะ แล้วก็เพิ่งจะฟ้องสืบเอ่อ
เขาเรียกอะไรสืบทรัพย์กันไปเมื่อเมษายนนะคะ
ตั้งแต่ตอนเกิดเหตุเนี่ยนะคะจนกระทั่งถึงเมษานี้เนี่ย
หลังจากเกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ยเรือลำนี้ยังถูกใช้วิ่งทำธุรกิจอยู่ไหมคะ
ถ้าอยู่บนคานครับใช้อะไรไม่ได้เลย
ผมไม่สามารถทำอย่างนั้นได้เลย อ๋อคือคือเขาเสียหายมากจนไม่สามารถซ่อมแซมกลับมาได้เลยใช่ไหมคะ
ก็ซ่อมแซมได้ฮะแต่เนื่องจากว่ามันยังไม่เสร็จเรื่อง
มันยังอะไรแล้วผมก็ไม่มีตังค์เพราะว่าผมผมกำลังฟ้องอยู่อะ
ฟ้องเรียกค่าเสียหายอยู่ด้วย ค่ะค่ะ แล้วก็ฟ้องเรียกอ่า
เงินที่ที่ประกันคนตายด้วย ก็ยัง ค่ะ คุณสุนทรคะ
หลังจากที่มีการสืบทรัพย์กันแล้วเรือลำนี้เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าเขา
เขาประเมินมูลค่าที่ว่านี้เนี่ยตกลงมันยังอยู่ที่สิบล้านหรือเปล่าคะ
เพราะว่ามันก็จะมีการต้องซ่อมแซมแล้วก็มูลค่าเรียนไม่แน่ใจว่ามันถูกลดหย่อนไปจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ต้องซ่อมแซมไม่ได้วิ่งเรือคือตกลงแล้วมูลค่านะตอนนี้มันประมาณเท่าไหร่คะ
ก็อันนี้ผมบอกไม่ได้หรอกค่ะคือผมผมก็ตีตีราคาไม่ถูกอะอ่า
แล้วถ้าถ้าถามว่าถามว่าถ้าคนคนคนจะซื้ออะเขาเขากลัวไหมล่ะมันเกิดเหตุแบบเนี้ย
คุณคุณสุนทรอย่างนี้นะคะถ้าที่ฉันเอาเอกสารคุยกับคุณสุนทรนะคะ
คือต้องมีการจ่ายตั้งแต่งวดแรกคือธันวาคมปีหกหนึ่งเนาะ
ครับ แล้วก็งวดที่สองก็คือมิถุนายนที่ผ่านมานี้นะคะ ครับ
ได้ติดต่อกับผู้เสียหายบ้างไหมคะ ก็ผมผมไม่มีตังค์อะผมไม่ไม่ไม่กล้าคุยอะผม คุยคุยแล้วไม่ได้จ่ายอะคุยแล้วคุยอีกก็เหมือน เหมือนเหมือนคนกะล่อนอะ มัน ผัดวันประกันพรุ่งก็รอให้มีตังค์ให้ได้ตังค์เลยแล้วเราก็เรียกคุยอย่างนั้นดีกว่า อ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋อ แล้ว อืมไม่ไม่ได้มีการแจ้งเลยใช่ไหมว่าขอเวลาหน่อยตอนนี้ฟ้องกัน
ผมไม่ไม่ไม่กล้าคุยอ่ะผมอ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ

คะ ไม่ใช่ครับเคยเคยอ่าก็มีมีมีทางทางญาติคนตายก็โทรมาถามผมก็อธิบายให้ฟังแต่ทีนี้คือความเข้าใจของเขาอาจจะเข้าใจว่าผมเป็นการบ่ายเบี่ยงหรืออะไรประมาณนั้นมากกว่าอ๋อ คุณสุนทรถ้าคุณสุนทรไม่ได้ติดต่อเองมีให้ทนายติดต่อหรือว่ามีลูกน้องมีใครติดต่อมาบ้างไหมคะ สองครั้งที่ผ่านมา อ๋อก็อยาก อ่าอยากไม่
ยังยังครับไม่ได้ติดต่อ แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยก็ก็ไม่ได้คุยกันแต่ผมผมผมก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะ ทีนี้ว่าเราฟ้องอยู่
ยังไม่ได้ตังค์เราก็ไม่รู้จะคุยยังไงไอ้ไปคุยมันก็เป็นการผลักกันอ่ามันก็ต้องผลักไปอีกจนกว่าเราจะได้ตังค์แล้ว เขาเป็นผู้ ค่ะ
สูญเสียนะผมก็บอกตรงๆจะเข้าไปนั่งคุยกับญาติพี่น้องเขาก็ ไม่กล้าหรอกครับ ผมไม่กล้า เดี๋ยว เขาอารมณ์อารมณ์ขึ้นมาก็เดี๋ยวจะกลับบ้านสภาพไม่สมบูรณ์ คุณ อ่าอันนี้ เดี๋ยวอืมเอางี้คุณสุนทรดิฉันลองดิฉันไม่ได้มี
ไม่ได้มีสถานะเป็นคนกลางใดนะคะแต่ว่าเราเราอยู่ด้วยกันตรงนี้หมดเลยเนี่ยนะคะ
คุณสุนทรลองนัดสักวันหนึ่งไหมคะแล้วก็นั่งคุยกัน
เพราะว่ามันไม่ควรจะคุยผ่านสื่อซะทุกเรื่องเนาะนะคะ
จริงคุยไม่ต้องมีดิฉันไม่ต้องมีคนรู้
แล้วก็คุยกันระหว่างคู่ความสองฝ่ายอย่างนี้

คืออย่างนี้นะอ่าผมผมอยากจะบอกว่าอ่า

ผมได้ตังค์แล้วอย่างนั้นโอเคเลย
ผมผมจะคุยได้แบบแบบสบายใจ
ไม่ใช่ไปคุยแล้วก็ต้อง

ถ้าจะรอถ้าจะรอให้ได้เงิน
เอาตามที่คุณสุนทรกังวลนะถ้าจะรอให้ได้เงินคือขั้นตอนคือศาลเป็นคนทำให้
ต้องเอาเรือไปขายเองหรือกรมบังคับคดี

ไม่ไม่ใช่ที่ผมฟ้องที่ศาลเนี่ยฮะ
ที่เรียกค่าที่ที่เรื่องประกันเนี่ย

ที่บอกว่าเราทำไปทำไมถึง
ทำไมเอกสารมันถึงไม่มีใช่ไหมคะ

คือที่ผมฟ้องเจ้าท่าเนี่ยฟ้องสองส่วน

เพราะในท้ายคนขับเรือก็จะเห็นเหมือนไฟเขียวไฟแดง

แต่ไอ้ส่วนตรงที่ที่เราฟ้องเนี่ย

เขื่อนเนี่ยมันเป็นสามระดับที่มันยื่นเข้าไปในน้ำชั้นแรกสามเมตรนะฮะ

ค่ะคุณสุนทรมันเป็นเพราะไอ้แท่นไอ้แท่นเนี้ย

แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะพอตอนที่สร้างอยู่เขาก็ไม่ได้ไปตรวจว่ามันมันผิดหรือถูก
พอเขาทุบออกแล้วถึงจะไปตรวจว่าไม่มีสิ่งรวบน้ำลำน้ำ คุณสุนทรเอางี้เดี๋ยวก่อน

คือเรียนเข้าใจในมุมของคุณสุนทรนะคะว่าหนึ่งประกันที่ทำไว้วงเงินห้าล้าน
อันนั้นยังฟ้องอยู่นะคะแล้วก็สองอันนี้ต้องเรียกร้องความเสียหายว่าตกลงแล้ว
ไอ้ที่มันเป็นแท่งคอนกรีตที่มันยื่นออกมาเนี่ยนะที่ทำให้เรือเข้าไปชนเนี่ยนะคะ
คือตกลงมันถูกมันผิดแล้วถ้ามันผิดเนี่ยรัฐจะรับผิดชอบคุณสุนทรยังไง
อันนี้คือสองข้อที่ก็คาราคาซังสำหรับคุณสุนทรอยู่ถูกไหมคะ

แต่ทีนี้ลองกลับมาเรื่องนี้เรื่องหลักก่อนนะคะ
คุณสุนทรต้องเป็นคนตามเองหรือกรมบังคับคดีหรือว่าต้องยังไงต่อคะ
คือมัน ผมไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยครับ
ไม่เป็นไรงั้นเรียนถามใหม่เอาอย่างนี้

คือเรื่องนี้น่าจะมานั่งคุยกันค่ะ
เพราะว่าเราเราเนี่ยนะทุกคนไม่มีใครรู้กฎหมายเลยสักคน
คิดว่าควรจะนัดมานั่งคุยกันสักนัดหนึ่งดูไหมคะคุณสุนทร
คือทางผู้เสียหายเนี่ยไม่ได้เรียกร้องอะไรนอกเหนือไปจากที่เซ็นกันไว้นะคะ
อันนี้คือเหมือนเดิมเลยใช่ไหมที่ตกลงกันไว้หกศูนย์
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าเขาจะรอคดีกับคุณสุนทรด้วย
ฉันก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นไปได้ไหมตามกฎหมายนะ

ลองนัดผ่านรายการเราดูก็ได้เอาไหมคะ
จะไม่ต้องคุยทุกอย่างผ่านรายการเราน่ะดีไหมคะ
ก็อันนี้ผมขอปรึกษาทนายก่อนเนาะ แต่งั้น
อย่างนี้เวลาที่โทรหาคุณสุนทรเนี่ย ตามข่าวนะติดต่อไม่ได้ใช่ไหม

แต่คือก็เขาก็บอกเหมือนเดิมครับว่าเขาไม่มี
คุณสุนทรลองเอาอย่างนี้ค่ะไม่มีเนี่ยเข้าใจตรงกัน
เข้าใจนะคะแต่ทีนี้ลองลองนัดคุยกันอีกสักครั้งหนึ่งดีไหมคะ
ให้ท่านไหนโทรไปไปหาทนายหรือว่าหาตัวคุณสุนทรดีไหมคะ

ไอ้ไอ้ที่จะคุยนี่เราจะคุยเรื่องอะไรครับผม
นี่แหละค่ะคือเขาต้องรอตามคุณสุนทรไหม
หรือว่ามันมีวิธีการเยียวยาอื่นไหมมันแบ่งบางจำนวนอะยังไงคะ
ก็คือคือตอนนี้ผมต้องอาศัยลูกนะแล้วรายได้จากของผมเนี่ยมันได้มาจากเรือ
แล้วถ้าถามว่าอ่าถ้าจะพูดถึงว่าอ่าผม ผมก็อยากจะให้ศาล
ผมผมก็อยากจะคุยเดี๋ยวก็ผิดพลาดอะไรเดี๋ยวศาลก็สั่งจำคุก
มันจะไปเกี่ยวกับเรื่องคดีอะไรไหม
คุณสุนทรเอาอย่างนี้ค่ะถ้าสมมุติทางผู้เสียหายจะติดต่อทางคุณสุนทร
ให้ติดต่อที่ตัวคุณสุนทรหรือติดต่อผ่านทนายคะ
ครับคือจริงแล้วเนี่ยจะติดต่อผ่านผมหรือผ่านทนายก็ได้
แต่ทีนี้ว่ามันผมก็ต้องรอต้องต้องรอที่ผมฟ้องอยู่ดี
เพราะว่าผมจะไปกู้ไปยืมใครก็ไม่มีตอนนี้ผมส่งแต่ดอกเนี่ย อะงั้นเอาอย่างนี้คุณสุนทรค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้งั้นขออย่างเดียวคือถ้าทางฝั่งผู้เสียหายมีตัวแทนติดต่อไปคุณสุนทรลองรับโทรศัพท์ดูก่อน
เขาเข้าใจค่ะเขาเข้าใจเขาเข้าใจอยู่แล้วนะคะแต่ว่าลองรับโทรศัพท์ดูก่อน
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นประเด็นว่าไม่รับโทรศัพท์ให้ตามเองหายตัวไปติดต่อไม่ได้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบนี้
งั้นเดี๋ยว ไม่ไม่หายแล้วครับเพราะผมยังผมยังต้องฟ้องผมยังต้องฟ้องอ่า ไม่
ฉันหมายถึงว่าขอความกรุณาคุณสุนทรรับโทรศัพท์คู่ความหน่อยอาจจะได้ตกลงนัดกัน
ส่วนเดี๋ยวกรณีที่คุณสุนทรแปะเอาไว้กับที่ผู้เสียหายอ้าวแล้วเขาต้องรอตามคุณสุนทรไหม
หรือมันมีอะไรได้บ้างเดี๋ยวที่ฉันจะคุยกับ อาจารย์ปรเมศในเบรกหน้าลองดูว่ามันต้องไปทางไหน
มันรอกันอย่างเดียวเลยหรือได้ไหมคะ
คุณพานุมาตร ขออนุญาตครับคือให้ให้ผมโทรผมโทรได้นะครับแต่ขออนุญาตให้เขาบล็อกเบอร์ผมก่อนเลิก
เบอร์ผมก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เขาบล็อกเบอร์ผม ผมไม่สามารถโทรหาเขาได้

เอายังไงรู้นะบ้านอยู่ไหน แล้ววันหนึ่งก็เป็นสิบสิบผมไม่ต้องทำอะไรนะฮะมันมันก็เลยต้องเรียนตรงๆว่าหลายเบอร์ที่ผมต้อง
เข้าใจเอาอย่างนี้ค่ะใจเขาใจเราคุณสุนทรคะทางทางผู้เสียหายก็เดือดร้อนแล้วก็สูญเสียนะ
เอาอย่างนี้คุณสุนทรเดี๋ยว เดี๋ยวคุณสุนทรคุยกับทีมงานเรา หลังจากรายการเพราะเดี๋ยวเวลาไม่ทันขอพักสักครู่
ขอบคุณคุณสุนทรตอนนี้ก่อนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวรับโทรศัพท์ทีมงานเราต่อนะคะ
เรามีนัดกันพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอครับ เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีเพราะว่าวันนี้ที่คุยกันดูแล้วก็ได้ได้ประเด็นแล้วนะ
เท่านี้ก่อนนะคะนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะเวลาน้อยนะคะเผลออาจจะต้องต่อพรุ่งนี้นะคะ
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุม

ถ้าคดีอาญา

ครับ อ่าทีนี้

ทีนี้แพ่งก็เลยไปตกลงจบแล้วเรียบร้อย
สมมุติว่าถ้าคดีอาญายังได้อยู่
มันมีผลต่อคดีแพ่งที่ที่ไปตกลงกันแล้วไหมคะ

ทำสัญญาปณีประนอมยอมความและสาร
พิพากษาตามยอมก็จบแค่นั้นครับ
แล้วคดีอาญาจะมีผลอะไรต่อผู้เสียหายบ้างคะถ้า

พยานในตัวผู้เสียหายคนไหน

ถ้ายังไม่ได้แจ้งความถ้าไม่ถ้าผู้เสียหายคนไหนที่ยังไม่ได้ไปตกลงในคดีแพ่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะตามให้ว่า
คดีอาญาของเรือที่จมเนี่ยเขาเดินเนินคดีไปถึงไหน
ถ้าคดียาสารตัดสินแล้วอายุความยาวไปถึงอายุความคดีแพ่งมันยาวถึงสิบปี
ทีนี้คนที่บาดเจ็บคนที่ญาติผู้ผู้เสียหายเนี่ย

อาจารย์ค่ะในสิบสี่ในสิบสี่ที่เป็นโจทย์เนี่ยนะคะไม่ได้ครบ
เพราะว่าบางส่วนมันมีค่าใช้จ่าย
ในการสู้คดีของผู้เสียหาย
ก็เลยไม่ได้เข้าสู่กระบวนการ

เมื่อสักครู่นี้คุณสุนทรเจ้าของเรือเนี่ยบอกว่า
ใช่ในช่วงสองงวดที่ต้องจ่ายตามตกลงยอมความกันแล้วเนี่ยนะคะ

เพราะว่าเจ้าตัวก็ฟ้องรัฐอยู่สองคดี
แล้วก็สืบทรัพย์เนี่ยมูลค่าเรือเขาประมาณสิบล้านอันนี้คุณสุนทรพูด
แต่ประเด็นคือทรัพย์ที่มีเนี่ยมันยังไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นตัวเงินได้อาจารย์แล้ว
แล้วผู้เสียหายก็ต้องรอคดีของคุณสุนทรที่ฟ้องรัฐ
เผื่อว่าจะชนะเหรอ ไม่ไม่เกี่ยวกัน
คนละเรื่องกันที่ที่เขาฟ้องรัฐก็เป็นเรื่องความผิดของรัฐกับเขา
แต่ความผิดที่ตกลงปรณีประนอมยอมความแล้วเนี่ย
เขาถ้าปณีประนอมยอมความคนที่จะได้เงิน
ก็ต้องดำเนินการบังคับคดียึดทรัพย์เหมือนกับคดีคุณแพรวานะครับ
ก็ต้องมีการยึดทรัพย์ถ้าคดีถึงที่สุดไปแล้ว
แต่เจ้าของเรือบอกว่าไม่มีนะอาจารย์ค่ะ

แต่เจ้าของเรือบอกว่าไม่มีนะแล้วเขาจะเอาทรัพย์ที่ไหนมาให้คะ

แต่ยึดเรือมันก็ต้องไปขายเพื่อให้ได้มาเป็นแบบมูลค่าเงินใช่ไหมอาจารย์ ตลาด
เรายังไม่ได้สืบทรัพย์ของเจ้าของเรือเลย
ที่เจ้าของเรืออาจจะมีที่ดินหรืออาจจะมีรถยนต์
ก็อาจจะยึดทรัพย์ได้ครับอันนี้แล้วแต่ว่า
ความสามารถในการสืบทรัพย์ถ้าสืบทรัพย์ได้เราก็ยึดทรัพย์ได้ครับ
อาจารย์ค่ะวันนี้ขออนุญาตกราบสวัสดีอาจารย์แบบเร็ว
คือถ้ามันติดขัดยังไงแล้วพรุ่งนี้ถ้าเราจัดเรื่องนี้ต่อ
เดี๋ยวเราอาจจะรบกวนอาจารย์อีกครั้งแต่ว่าวันนี้เวลาเหลือน้อย
กลับขอบพระคุณอาจารย์ก่อนนะ สวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ
ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะได้คุยกันอีกเดี๋ยวหลังรายการเราคุยกันใหม่นะคะ
ว่าเราจะมาเจอกันไหมแต่ว่าเอาเบื้องต้นก่อนณตอนนี้อะคุณเบ้นค่ะ
ผู้แทนทุกท่านได้เลยคือตอนนี้คือเรารู้สึกว่ามันไปติดขัดตรงไหน
คือตอนนี้ แต่เดี๋ยวคุณคดีอาญากลับไปเช็คอีกทีนะ
ครับ ตอนนี้คือผมว่าอาจจะเป็นเรื่องของทางเอาเอาณตอนนี้ก่อนดีกว่า
เป็นคดีแพ่งนะครับ เราแค่ต้องการตรงเนี้ยครับ
ที่ว่าเราตกลงกันไว้ครับว่าเราจะมาจ่ายเงินกันแต่ละงวดนะครับ
คือเราต้องการแค่เขามารับผิดชอบกับเราตรงนี้ ครับ
ต้องการแค่นี้ครับผมไม่ได้ติดใจเรื่องอื่นเลย
ต้องการแค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวอยากให้มาคุยกันมากกว่าครับ ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยว ยังยังไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้เราจะยังตอบประเด็นนี้ไหมนะคะ
เพราะเดี๋ยวออกไปนอกรายการขอประเมินอีกทีนะคะ
ว่าประเด็นจะยังไงต่อนะคะเดี๋ยวจะคุยกับตัวคุณสุนทรด้วย
แต่ว่าเบื้องต้นอันนี้ถือว่าได้คำตอบพอสมควร
อยากให้ไปตามเรื่องคดีอาญาใหม่นะคะแล้วเดี๋ยวจะต่อสายคุยกับนักกฎหมายให้ด้วย
แล้วก็เบื้องต้นถ้ายังไงติดขัดเดี๋ยวเรามาช่วยกันต่อ
วันนี้ขอบพระคุณมากที่มาเล่ารื้อฟื้นให้ฟัง
แล้วก็ขออภัยที่ใช้ภาพข่าวนะคะ

หมดเวลาของรายการค่ะเดี๋ยวจบรายการเราทำงานกันต่อกับทางผู้เสียหายนะคะ